แต่ละจอบประเด็นยังคงก่อติดสถานการณ์ภัยแรงนะครับที่ตอนนี้บางพื้นที่
เราก็จะเห็นภาพทุ่งนาถูกทิ้ง
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีสีน้ำตาลอย่างที่จังหวัดชัยนาธนะครับ
ในขณะที่อ่างเก็บน้ำที่ใหญ่อันดับต้นของประเทศ
ที่เห็นจะดีหน่อยก็คือพื้นที่รุ่มน้ำโขงที่หนองคายนะครับ
ได้เริ่มมีการผันน้ำจากแม่น้ำโขงเข้าไปช่วยพื้นที่การเกษตรได้บ้าง
แต่ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร
ไปติดตามสถานการณ์ภัยแรงในพื้นที่ต่างๆกันครับ
นาข้าวกว่า สองหมื่น ไร่ตำบลอุตภเปาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
ถูกทิ้งร้างกลายสภาพเป็นพื้นที่สีน้ำตาล
หลังภัยแรงขยายวงกว้างและทวีความรุนแรงมากขึ้น
แหล่งน้ำสาธารณะหลายแห่งเริ่มแห้งขอด
เหลือแค่ดินโครนและพืชน้ำที่กำลังเหี่ยวเฉาติดก้นบ่อ
ซึ่งแหล่งน้ำเหล่านี้ประชาชนเคยใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์

ขณะนี้ต้องต้อนสัตว์เลี้ยงไปหาแหล่งน้ำซึ่งอยู่ไกลกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ทำให้สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านในแถบนี้เริ่มขาดอาหาร
เกษตรกรในพื้นที่บอกว่าภัยแรงปีนี้มาเร็ว
และนับว่ารุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี
ในพื้นที่ไม่มีฝนตกลงมานานกว่าสี่เดือน
ไม่ต่างจากกว้านพยาวทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือ

ขณะนี้แห้งขอดจนเห็นสันดร
ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูระบายน้ำ
เพื่อใช้น้ำที่เหลือผลิตปลาปลาและอุปโภคบริโภค
ล่าสุดระดับน้ำอยู่ที่ สิบสามล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตร
จากเดิม สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
สามารถนำไปผลิตประปาได้เพียง สาม ล้านลูกบาศก์เมตร
หรือประมาณ เจ็ดสิบสอง วันเท่านั้น
และอีกประมาณ สิบ ล้านลูกบาทเมตรจะคงไว้
เพื่อรักษาระบบนิเวศ
นายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวและฝ่ายปกครอง
ได้ทำข้อตกลงกับเกษตรกรที่เลี้ยงปลารอบกว้าน

คาดว่าจะมีน้ำใช้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม
จะใช้ได้ประมาณถึงประมาณ พฤษภาคม
แต่เราก็ยังห่วงใยว่าถ้าเบื่อถึงประมาณพฤษภาคมเนี่ย
อาจจะมีเหตุอื่นที่ให้น้อยลงเนื่องจากการระเหยสูง

ก็คิดว่าจะต้องดูสถานการณ์น้ำ
ถ้าเบื่อสถานการณ์น้ำมันมีภาวะที่รุนแรงมากขึ้น

อาจจะต้องมีวิธีอื่นเพิ่มเติมนะฮะ
เช่นอาจจะบางช่วงเวลาอาจจะลดแรงดันน้ำบ้างบางช่วงเวลา

โรงเรียนโรงพยาบาลกับสถานที่สำคัญ

ขณะที่หลายหน่วยงานได้ช่วยกันแก้ปัญหา
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ชนรับประทานจังหวัดน้องคาย
เดินเครื่องสูบน้ำจำนวนสี่เครื่อง
ผันน้ำในแม่น้ำโขงไปยังลำห้วยหลวงเป็นวันแรก
เพื่อส่งน้ำช่วยเกษตรกรในพื้นที่

ตลอดเส้นทางน้ำจากแม่น้ำโขงเข้าลำห้วยหลวง
ไปยังพื้นที่ปลายทางคือจังหวัดอุดรธานี
มีระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร
สูบน้ำตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นรวมสิบสองชั่วโมง
ทำให้เพิ่มระดับน้ำในลำห้วยหลวงเฉลี่ย สองถึงสาม เซนติเมตร
โดยเส้นทางน้ำจะไหลจากอำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
ไปยังอำเภอสร้างคอมและอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ทำให้เพิ่มน้ำต้นทุนเพื่อการเกษตรได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่
ซึ่งขณะนี้ข้าวกำลังอยู่ระหว่างการออกรวงเขียวขจี
ทำให้มีน้ำต้นทุนเติมให้กับเกษตรกรได้ทันเวลา
สถานการณ์ภัยแล้งขณะนี้ส่งผลกระทบโดยตรงกับทุกภาคส่วน

เนื่องจากเกษตรกรเกิดภาวะการว่างงานและขาดรายได้
แม้จะมีหลายหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยเหลือโดยการเจาะบ่อบาดาน
ขุดสระน้ำแจกจ่ายให้กับพื้นที่ประสบภัย
แต่เกษตรกรต้องปรับตัวและประเมินสถานการณ์เพื่อลดความเสี่ยงขาดทุน
และกักเก็บน้ำไว้ใช้จนถึงฤดูฝน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน